ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎ ความรักคนโสดจะเจอคนถูกใจในที่ทำงานหรือกิจกรรม
สารต่อได้เลยที่มีครอบครัวชีวิตจะแฮปปี้มีความสุข
สุขภาพมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับหลอดลมการหายใจลำคออักเสบ
ไข้หวัดลงคอระวังของตกใส่ทำให้บาดเจ็บทรัพย์สินเสียหาย
การเงินมีโอกาสได้เงินก้อนแม้ไม่มากนักได้ลาบจากการสะสมเกี่ยวกับเงิน
มีผู้ใหญ่จุนเจือเรื่องเงินที่เคยมีปัญหาสภาพคล่องก็ผ่านพ้นไปได้
การงานมีโอกาสสูงจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือน
ส่วนคนว่างงานอยู่จะได้งานทำแม้ไม่ถูกใจหรือรายได้น้อยให้คว้าไว้ก่อน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์